สวัสดีครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของน้องลูกเต๋าจากจังหวัดกรสิน
กู้วิกฤตด้วยการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
เพื่อที่จะรับเงินทุนไปต่อชีวิตในวันนี้นะครับ
กับการตอบคำถามถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

สำหรับผู้ที่มาเข้าแข่งขันในเกมต่อชีวิตนะครับ
สามารถคว้าเงินทุนไปได้ถึงหนึ่งล้านบาทด้วย

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องลูกเต๋าขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ผมจะมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน
น้องลูกเต๋าจะต้องเลือกตอบก่อนเป็นท่านแรกแล้วเลือกเรื่องแรกนะครับ
แล้วเหลือไว้อีกสี่เรื่องให้กับคนในครอบครัวได้ขึ้นมาตอบ
เพราะฉะนั้นหนูต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีนะลูก

ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องจังหวัดกาลสิน
เรื่อง วัดดังอำเภอกระทุ่มแบน
เรื่องฟุตบอล

และเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ

เต๋าเลือกตอบเรื่องไหนครับ

น้องลูกเต๋าเลือกเรื่องจังหวัดกาลสินครับ

หนูเป็นคนจังหวัดกาลสินโดยกำเนิดใช่ไหมลูก

แต่ไปโตกาลสินไหม

แล้วหนูเคยไปสการะอนุสวรีพระยาชัยสุนทรไหมลูก

พระยาชัยสุนทรเนี่ยนะครับคือเจ้าเมืองกาลสินคนแรก
โดยชาวเมืองกาลสินเนี่ยได้ก่อสร้างอนุสวรี
เพื่อเป็นการแสดงกัตเวทิตานะครับ
ก็คือกระตันอยู่กัตเวทิตานั่นเอง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อนุสวรีพญาชัยสุนทร
มือขวาถืออะไร

กาน้ำค่ะเพราะว่ากาลสิน

เพราะว่าอ่านข้อมูลจังหวัดกาลสินมา
แล้วพอดีคำถามก็มาตรงกับสิ่งที่อ่านไว้เจอพอดีค่ะ หนูพร้อมที่จะตอบแล้วเหรอลูก
หนูยืนยันด้วยเหรอลูกว่า ยืนยันตะแคงยันนอนยันเลยค่ะ หนูเลือกตอบตัวเลือกที่ ตัวเลือกที่หนึ่ง หนึ่งค่ะ

ครับ ขอให้โชคดีนะลูกนะ

นี้เงินรางวัลเริ่มต้นอยู่ที่ห้าพันบาทนะลูก

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตคนต่อไปครับ

แล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อเอกขึ้นมาตอบคำถามครับ
ระหว่างเรื่องวัดดังอำเภอกระทุ่มแบน
ฟุตบอล เกลือ และพุ่มพวงดวงจันทร์
พ่อเป็นคนกระทุ่มแบน เกิดที่กระทุ่มแบน

วัดดังอำเภอกระทุ่มแบน
บอกเหตุผลมาเสร็จสับเรียบร้อยเลยนะครับ

ขอเชิญพระเอกขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อจ๋า พ่อถือกำเนิดเกิดที่กระทุ่มแบนเลยเหรอครับ ครับ เกิดที่กระทุ่มแบนครับ
กระทุ่มแบนเนี่ยมีวัดดังหลายวัดนะ
ยกตัวอย่างได้บ้างไหมว่าวัดอะไรบ้าง

วัดนางสาวแล้วพ่อเคยไปไหม เคยครับ
ที่นั่นมีโบสถ์มหาอุดอยู่
โบสถ์มหาอุดเนี่ยเป็นโบสถ์โบราณที่มีลักษณะแปลกกว่าโบสถ์อื่นมาก
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
โบสถ์มหาอุดที่วัดนางสาว
ผนังภายนอกตกแต่งด้วยงานปูนปั้นนูนต่ำ

ตัวเลือกที่หนึ่งพระอภัยมณี
ตัวเลือกที่สอง พระมหาชนก
ตัวเลือกที่สามพระเวชสันดร
ตัวเลือกที่สี่ รามเกียร
ผมเคยไปเที่ยวแล้วผมเคยเห็น
พ่อเลือกตอบ ตัวเลือกที่หนึ่งครับ
พ่อเอกเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งพระอภัยมณีครับ

แล้วพ่อจะเลือกเรื่องไหนให้ลูกตานขึ้นมาตอบล่ะครับ
เหลือเรื่องฟุตบอลเรื่องเกลือ
และเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ พุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
ทำไมเลือกเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ล่ะพ่อ
เพราะว่าลูกเขาร้องเพลงชุดนี้อยู่ครับ

เอาล่ะถ้าอย่างนั้นคงจะมาถูกทางแล้ว
ขอเชิญน้องลูกตาลขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อายุได้ประมาณ สามสี่ ขวบเลยค่ะ
ไปได้ยินพุ่มพวงดวงจันทร์มาจากไหน คือตอนนั้นแม่เอาหนูไปฝากเลี้ยง
กับคนที่เขาเป็นครูสอนรำค่ะ
หนูนั่งฟังหนูก็ว่าเพลงนี้เพลงใคร

เดี๋ยวหนูได้ยินจากเทปด้วยเหรอลูก ค่ะ

ดีใจมากเลยยังมีเด็กรุ่นนี้ได้ยินจากเทป

เสียงของเขาไพร้อนะคะ เพราะว่า
เขามีเพลงที่ตรงกับชีวิตก็มี
คำถามสำหรับข้อนี้คือ
พี่เอจะเปิดอินโทรเพลงให้ฟัง
ข้อใดไม่ใช่เพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์
ตัวเลือกที่หนึ่งเพลงที่หนึ่งมาครับ

ตัวเลือกที่สามเพลงที่สามครับ
ตัวเลือกที่สี่เพลงที่สี่มาครับ
ก็พ่อเลือกพุ่มพวงดวงจันทร์ให้หนูก็รู้สึกดีใจมาก

พร้อมแล้วน้องลูกตาเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองเพลงที่สองครับ
พี่ปานขอให้โชคดีนะลูกนะ

ยังเหลืออีกสองท่านด้วยกัน
ตานจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะให้แม่น้อยขึ้นมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ระหว่างเรื่องฟุตบอลและเกลือ

ขอเชิญแม่น้อยขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องลูกตาลเลือกให้แม่ขึ้นมาแล้วตอบเรื่องฟุตบอล

เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
เกลือถุงใด หนัก หนึ่งกิโลกรัม
ตัวเลือกที่หนึ่งถุงที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองถุงที่สอง

และตัวเลือกที่สี่ถุงที่สี่

ว่าถุงไหนหนักหนึ่งกิโลกรัมครับ
มั่นใจค่ะเพราะว่ากรอกมาแล้วสองปี
คิดว่าน่าจะเป็นถุงที่หนึ่งนี่แหละค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วแม่น้อยเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

แม่น้อยเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งถุงที่หนึ่งครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

รวมทั้งคุณผู้ชมด้วยครับเดี๋ยวช่วงหน้า
เรามาลุ้นคำตอบไปพร้อมกันว่า

ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
เกลือถุงใดหนักหนึ่งกิโลกรัม
โดนเรียวเยอะ